สามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

ตอนเช้าเดินออกไปสตูประมาณห้านาที

และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเช้านะครับ

ฝนก็จะกลับเข้ามาเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ครั้งนี้จะตกยาวต่อเนื่องเลยนะครับ
ตกยาวต่อเนื่องไปจนถึงวันหยุดสุดสัปดาห์เลยนะครับใคร
ที่จะวางแผนทำกิจกรรมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยวันนี้มีจังหวัดไหนที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ และที่สำคัญครับเรื่องของพายุฤดูร้อน ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยา ค่ะ

มาดูวันนี้กันก่อนนะครับนี่คือภาพรวม

คุณผู้ชมดูสีฟ้าที่ปรากฏอยู่ในแผนที่นะครับ

บริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับแล้วก็บริเวณ

ตะวันออกนะครับแล้วก็แนวรอยต่อระหว่าง

กลุ่มฝนมีทิศทางเป็นอย่างไรนี่นะครับ
คาดการณ์ในวันนี้ตลอดทั้งวัน

ภาคตะวันออกเป็นช่วงประมาณ

ใครที่จะทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลาดังกล่าว

กลุ่มฝนยังไม่ใช่เป็นเรื่องของพายุฤดูร้อน

ลักษณะอากาศก็จะเมื่อวานวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ครึ้มเมื่อวานฟ้าโปร่งวันนี้ฟ้าครึ้มอีกครั้งหนึ่ง

อากาศเย็นแผลลงมามาเจออากาศร้อนที่ปกคลุมตอนนี้
มีพื้นที่เสี่ยงที่ต้องระวังดังนี้นะครับ
เหนือกันก่อนนะครับจังหวัดเชียงราย
อุตรดิษฐ์พิศนุโลกพยาว

จังหวัดน่านนะครับ ไปดูกันต่อในพื้นที่ภาคอีสานทั้งภาคเลยนะครับ เลยขอนแก่นหนองบัวลำพู มหาสารคามหนองคาย
ธานีร้อยเอ็ดบึงกาฬชัยภูมิสกลนครนครราชสีมานครพนมบุรีรัมย์มุกดาหารสุรินทร์อำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็ยโสธรนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ

เชิงเซาตราดนี่

นครสวรรค์สิงห์บุรีลบบุรี
อ่างทองสระบุรีชัยนาธพระนคร

และปริมณฑลจะสังเกตว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย

ปีกตะวันออกของประเทศไทย

เยิบมาบริเวณปีกตะวันตกตามลำดับ

แต่พื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้เจอฝนในวันสองวันนี้
ยังคงต้องเจอความร้อนอบอ้าวกันไปก่อนนะครับ